เป็นสระน้ำสาธารณะ ทีนี้เนี่ยก็มีคนจะมาติดต่อขอซื้อปลาแบบเหมาสระ
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งชาวประมงเขาก็จะไปหวานแหจับปลากัน
แต่ปรากฏว่าระหว่างหวานอยู่เนี่ยไม่ได้เจอแค่ปลา
ทำไมอะ เจอศพฮะ เจอหญิงสูงอายุเสียชีวิตอยู่ครับ
เป็นสระน้ำสาธารณะของหมู่บ้านดงพลอยอำเภอแคนดงที่บุรีรำ
แล้วช่วงเช้าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมที่ห่อขาวนี่แหละ
ร่างของนางนวลเลิศยะโสท่านอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วครับ

ตรวจสอบดูไม่มีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายครับ
ไปถามลูกสาวของนางนวลผู้ตายเนี่ย

เล่าให้ฟังว่าแม่เธอเนี่ยป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์

เคยมีชาวบ้านไปเจอแม่นวลเนี่ยอยู่กลางถนนเลยนะ

ชาวบ้านก็ต้องพาแม่นวลมาส่งกลับที่บ้านครับ

รอบนี้ที่ไปเจอลอยอยู่กลางสระคาดว่า
แม่นวลแกคงเดินมาที่สระน้ำแล้วลื่นตกลงไป

ในขณะที่สระน้ำอย่างที่บอกไปเป็นสระน้ำสาธารณะ

ก็บอกว่าสระน้ำแห่งนี้เนื้อที่ตั้งยี่สิบหกไร่คุณผู้ชม
ไม่เคยมีใครมาจับปลานานเกือบสิบห้าปีแล้วนะ
แต่ปีนี้มีคนมาขอซื้อปลาแบบเหมาสระ
จะให้เงินตั้งห้าแสนสี่ห้าแสนสี่หมื่นบาท โอ้โห
แต่เงินจำนวนนี้มันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งครับ

ที่เหลืออีกสี่แสนสี่เนี่ยจะนำเข้ากองทุนหมู่บ้านต่อไป

คนก็บอกก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะมาเจอเหตุแบบนี้
จะมาเจอร่างผู้เสียชีวิตกลางสระเลย
ชาวบ้านในพื้นที่อย่างคุณรุ่งรัฐ
ก็ยอมรับว่าพอมาเจอศพผู้เสียชีวิตลอยน้ำกลางสระ
ตอนจะลงแขกจับปลาเนี่ยโอ้โหก็ตกใจกันใหญ่เลย

แต่ในเมื่อมีในทุนจะมาขอซื้อปลาแบบเหมาสัตว์
ทุกคนก็ยังเดินหน้าหวานแหจับปลาต่อไป
แต่ที่แน่อาจจะต้องไปถามในทุนหน่อย
ว่าจะยังซื้ออยู่หรือเปล่านะคุณผู้ชมฮะ